หนุ่มคนนึงเมาจนเพี้ยนครับ

แล้วก็ไปนอนกอดหมาคู่ใจอยู่ในพงหญ้า

ก็มีหมาเป็นเพื่อน มีหมาเป็นเพื่อน

ไปดูภาพเลยครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

อยู่บ้านมันเหงาเผาบ้านดีกว่าเผาดีกว่า

บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสองหมู่ที่สิบ
ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญที่อ่างทอง

แล้วก็รถดับเพลิงก็ต้องเข้าไปช่วยกันดับเพลิง
แต่ว่าไม่ทันหรอกบ้านมันวอดทั้งหลังแบบนี้ไปแล้ว

นายละอองนี่แหละเจ้าของบ้าน

นอนกอดสุนัขคู่ใจเพศเมียในพงหญ้า

เขาบอกว่าก็เขาเหงาอยู่คนเดียว

คือเหมือนพอบ้านมันกว้างแล้วนอนอยู่คนเดียวมันเคว้งคว้าง

มันไม่เห็นใครก็เลยอาจจะรู้สึกว่า
อยู่บ้านทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว

คือไม่ใช่อะไรหรอกกลัวไฟมันลุกลามแล้วไปเผาบ้านคนอื่นด้วย
คนอื่นเขาจะซวยไปด้วยเนี่ยสิเป็นประเด็นสำคัญเลยนะ
ถูกต้องแล้วตัวเองก็ไม่มีบ้านอยู่ไงไหม้หมดแล้วครับ